เชิญต่อที่หน้าจอทีวีเริ่มวันนี้แล้วนะฮะ
เทศกาลยืนกินให้ฟินถึงเจ็ดวันข้างหลังนี้
ลูกชิ้นยืนกินที่จังหวัดบุรีรำฮะ
ดังขนาดไหนดังสะท้านสะเทือนเหลือหลายจริง

คือพนักงานหรือทางคนขายลูกชิ้นเนี่ย
บอกว่าก่อนหน้านี้นะขายได้วันละหลักร้อย
เต็มที่พีคหน่อยวันคนอยู่เยอะหลักพัน
ตอนนี้แต่ละวันหลักหมื่นนะฮะ
เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของลิซ่าของจริง
ลิซ่าเนี่ยพูดรายการพี่วูดดี้ป่ะพูดรายการอะไร

ใช่ไหม สิบกี่วิ อ่า

วินาทีบอกว่าชอบกินและเคยแวะมากินลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์เท่านั้นเองฮะ
จากนั้นกระแสโผล่มาเลยยิ่งกว่าหา
ต้องใช้คำว่า สิบห้า วินาทีเปลี่ยนโลกเลยนะ
เปลี่ยนชีวิตเลยคือแม่ค้าลูกชิ้นร้านไหนร้านนั้นแทบจะเจ๊งอะ

มองไปมองมามองลูกชิ้นมองกันเอง
กินไหมกูก็มีกูก็ขายเหมือนกัน
รายได้ไม่ดีฮะแต่หลังจากนั้นมาลิซ่าพาชีวิตพลิกฮะ
พลิกสู้เศรษฐกิจสู้โควิดได้
ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมายืนกินที่หน้าร้าน
ไม่ว่าจะเป็นสั่งออนไลน์คนแห่แหนกันมามากมายเหลือเกิน
นอกจากลูกชิ้นแล้วอย่าลืมน้ำจิ้มนะ

เป็นน้ำจิ้มสูตรพริกเผา
เฉพาะที่นี่บุรีลำเท่านั้น
คุณพี่แม่ค้าท่านหนึ่งเนี่ยคุณพี่แม่ค้าชื่อว่าอรุณศรีกำเนิดกลาง
อยู่ร้านยายพาบอกว่าขอบคุณลิซ่าจริงฟังเสียง

ต่อแถวไปถึงตรงนู้นนะคะหมดหมดทุกอย่างขายหมด
มาไกลสุดมาจากไหน ภาคใต้มาเลย ภาคใต้ ภาคใต้
บอกว่าตามรอยตามรอยน้องลิซ่ามันมันเป็นความรู้สึกข้างในที่แบบ
มันตื้นตันใจค่ะพี่ เปรียบเทียบก่อนนั้นไม่กี่วันขายดีไหม ไม่ค่ะ
ทั้งเกือบทั้งปีตั้งแต่โควิดตั้งละรอบแรกและรอบสอง
แล้วลอกสามมานี่คือแบบจากหลักหมื่นเหลือหลักพัน
มาเหลือหลักร้อยนั่งกอดเขากันแบบมองหน้ามองหน้ากันแบบ
มันมันมันจะไปไม่รอดอะค่ะพี่แต่พอมาวันนี้น้ำตาไหลเพราะความความ
ยินดีอะค่ะเพราะความปราบปลื้มแต่เรามองย้อนกลับไปอุ้ย
โควิดทำเราแบบน้ำตาไหลเหมือนกันนะคะพี่แต่เป็นน้ำตาไหลแบบ
มันท้อถอยเหลือเกินแต่วันนี้แม่ค้าทุกคนมั่นใจว่า
สู้ขึ้นมาอีกครั้งน้องลิซ่า พลิกชีวิตจริงๆโควิด
เกือบจะทำตายกันไปตามๆกันแล้วแต่ลิซ่าพาให้พลิกชีวิตกลับมายืนได้บนโลกใบนี้อีกทีนะฮะ
และความดังของลิซ่าอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
เมื่อวานนี้ใครนะพีทเหรอพีทพานามา พา พา มานาถูกแล้ว
เพลงของลิซ่าเนี่ยมาหลายรูปแบบเหลือเกินเชิญชมที่หน้าจอเอาทีมนี้ก่อน
ช่วยปรบมือให้ท่านผู้ชมหน่อย ท่านก็ มีแรงดูจนจบได้ โอ้ โอ้ สุดยอด
เต้นขนาดนี้ยังดูเลยเหรอคนดูเพียบเลยนะนี่คือไอ้หนุ่มช่างซ่อม
โดยเฉพาะคนสีเสื้อสีน้ำเงินคนนี้เป๊ะอะใครบังคับมา
เปล่าวะ เป๊ะเขาซ้อมกันเป็นอย่างดี แต่ท่าเขาเป๊ะนะ
โดยเฉพาะหัวหน้าทีมด้านหน้านะฮะนี่คือช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์
ยังไม่พอยังมีคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง
จังหวัดสุพรรณบุรีเต้นแบบนี้เชิญชมเต็มตา

โรงเรียนวัดวังพระนอนจังหวัดสุพรรณบุรี
ครูวุ้นเนี่ยอยู่ตรงกลางข้างเนี่ยน้องนักเรียนนะฮะ
แล้วมาร่วมเต้นกันเนี่ยเป๊ะอันนี้คือเหมือนเลยป่ะ

จะเต้นที่สนามย่าหน้าเสาทงครูวุ้นเนี่ยสายสะบัดเลย

กลับไปถามลูกเลยว่าให้ลูกเปิดคำแปลให้ดูหน่อยว่า
เพลงนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้